ที่โรงพยาบาลสิริราชเองก็มีการจัดกิจกรรมบำเพ็ญกุศล

โดยเชิญชวนประสบกรณิกรทุกหมู่เหล่าเข้ามาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ด้วยค่ะ

ถือว่าเป็นสถานที่สำคัญที่อยู่ในความทรงจำของทุกคนค่ะ
เพราะเป็นที่ประทับรักษาพระอาการประชวน
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบอพิษ

ดังนั้นเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สิบสาม ตุลาคมนี้
โรงพยาบาลสิริราชจึงได้จัดงานศิรกรานพระภูบาลนวมินทร์ขึ้นเป็นปีที่สองค่ะ
โดยเชิญชวนประสบกรณิกรทุกหมู่เหล่าร่วมกันทำบุญตักบาทพระสงฆ์
พร้อมกันในการทำพิธีสวดพระพุทธมนต์
และสดับปกรณ์ถวายพระราชกุศล
สงบนิ่งแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ผู้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณนานับประการแก่อาณาประชาราช
ตลอดทั้งวันจะมีการบันเลงดนตรีและขับร้องบทเพลงพระราชนิพล
รวมถึงการแสดงแสงสีสื่อผสมชุดความฝันของพ่อนะคะ
จึงเชิญชวนประชาชนใส่เสื้อสีเหลืองมาร่วมกิจกรรมกัน
จะจัดขึ้นตั้งแต่เวลาหกนาฬิกาถึงยี่สิบนาฬิกานะคะ
รวมถึงเชิญชวนชมนิทัศกาลพระบรมชายาลักษณ์อันทรงคุณค่า
เปิดให้เข้าชมระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบแปด ตุลาคมนี้
ณอาคารร้อยปีสมเด็จพระศรีนครินค่ะ
ก็จะพาท่านผู้ชมนั้นไปย้อนความทรงจำอันทรงคุณค่า
ที่มีแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ

กระทรวงวัฒนธรรมได้มีการจัดงานสุดยอดศิลปะไทย

ก็สามารถไปชมนิทัศกาลนี้ได้นะครับ
กันที่สยามภารกรนะครับคุณผู้ชมครับ